สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามพบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์นะคะ
ชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ธีรสินแดงดาสองนักเตะทีมชาติไทยที่ไปค้าแข้งอยู่ที่เจลีกญี่ปุ่นค่ะ
ก็เดินทางกลับมาร่วมซ้อมกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก
ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับวันพระฤหัสนี้ค่ะ
ทีมชาติไทยนะคะก็มีโปรแกรมลงฝึกซ้อมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ที่สนามอินซีจันทรสถิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
โดยก็เน้นไปที่แท็กติกแล้วก็รูปแบบเกมใช้เวลาการซ้อมประมาณสองชั่วโมง
โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ค่ะได้สองนักเตะที่กลับมาจากการรับใช้ต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่น
กลับมาร่วมซ้อมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
แต่ว่าก็ยังขาดเทียทรบุญมาทันจากทีมวิเซสโกเบค่ะ
ที่จะตามมาสมทบการซ้อมในวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าติดภารกิจกับครอบครัว
ซึ่งหลังจากการฝึกซ้อมนะคะเมซี่เจชนะทิพย์ก็บอกว่าตอนนี้มีอาการล้าอยู่บ้างเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าสภาพจิตใจเต็มร้อยพร้อมที่จะลงทำหน้าที่เพื่อชาตินะคะ
ดีใจครับที่ได้ได้กลับมาเจอเพื่อนร่วมทีมก็คิดถึงเมืองไทย
แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนแล้วก็คือรู้สึกภูมิใจที่ติดทีมชาติอะไรอย่างนี้
ก็แน่นอนว่าอาจจะมีการเหนื่อยจากเมื่อวานเพราะว่ากลับมาแล้วก็เราก็ได้พักผ่อนนิดหน่อยแล้วตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่ก็ผมว่าเราก็คือก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพอะไรอย่างนี้

แล้วก็คือมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่ทีมชนะพอดีด้วย
แต่ถ้าก่อนกลับมาทีมก็แพ้เสมอบางทีมันก็อาจจะเหนื่อยมากกว่านี้
แต่ทีมชนะเราก็รู้สึกมีความสุข
กลับมาเราก็เหมือนแบบได้มาเจอเพื่อนอีกเจอครอบครัวอีกอะไรอย่างนี้

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนๆกีฬาได้ชมกันทั้ง สี่ คู่ค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมพระฤหัสบดีนี้นะคะ
ส่วนไทยจะเจอกับกาบองนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ทีมที่ชนะค่ะจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม

ส่วนทีมที่แพ้ชิงอันดับที่สามนะคะ
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันค่ะ
ใครที่ยังไม่มีบัตรเข้าชมเกมการแข่งขัน
มีบัตรเข้าชมแบบหนึ่งวันและก็สองวันค่ะ